ติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันนะครับ
ตอนนี้การเลือกตั้งสอสอความชัดเจนเริ่มมากขึ้นนะครับ
ว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
กรกตได้ทำแผนการดำเนินการต่าง
ส่งให้กับรัฐบาลและคอสชเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่วันนี้พลเอกประยุทธ์พูดถึงเรื่องการย้ายพักของนักการเมืองด้วยนะครับ
เจาะประเด็นจากความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
กรกตเตรียมเสนอแผนเตรียมการเลือกตั้งให้คสช.และรัฐบาล
นำเข้าพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้า
เพื่อให้นำไปหารือในที่ประชุมห้าสายกับตัวแทนพรรคการเมือง เจ็ด ธันวาคมนี้
โดยระยะเวลาในการปฏิบัติแต่ละเรื่องจะรวดเร็วขึ้นจากแผนเดิมประมาณสองสัปดาห์
เช่นกรกตจะเสนอให้รัฐบาลนำร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสส.

จากนั้นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมจะมีการประกาศกำหนดวันเลือกตั้ง
และกำหนดวันสมัครรับเลือกตั้งไว้คือวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด มกราคม สอง
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ยืนยันในระหว่างการเยือนกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี
ว่ารัฐบาลจะจัดการเลือกตั้งให้โปร่งใสที่สุด
พร้อมปฏิเสธเรื่องการย้ายพรรคของนักการเมืองขณะนี้
ว่าตัวเองหรือรัฐบาลไม่มีบทบาทหรือมีส่วนเกี่ยวข้อง
และเมื่อมีการเลือกตั้งรัฐบาลชุดใหม่ขึ้นมาแล้ว
รัฐบาลชุดนี้ก็จะหมดอำนาจลงทันที
ส่วนท่าทีของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่ยืนยันว่าจะมีการเลือกตั้งตามรถแมพ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพัน
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ออกปากชื่นชมถือเป็นเรื่องดี
เพราะอะไรที่ชัดเจนจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศ
พร้อมระบุยังไม่ได้รับหนังสือเชิญ
ร่วมหารือปลดล็อกการเมืองของคอสชเจ็ดธันวาคม
ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เตรียมเปิดนโยบายหาเสียง

ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
กล่าวขอบคุณประชาชนที่สนับสนุน

หลังนิด้าโพลสำรวจพบคะแนนนิยมนำพลเอกประยุทธ์จันโอชา
พร้อมระบุทุกโพลมีประโยชน์เหมือนไฟสองทางการทำงาน
และไม่หนักใจหลังอดีตสสแห่ย้ายพรรค

ที่ประชาชนไว้ใจผู้สมัครหน้าใหม่มากกว่า
การปฏิวัติปี สี่เก้า ไทยรักไทยเนี่ยออกไป กว่าครึ่งพรรค นะคะ กว่าออกไปกว่า
ครึ่งพักต้องหาผู้สมัครหน้าใหม่หมดเลย
จนโดนคนดูถูกดูแคลนในเบื้องต้นว่า
ได้แต่พวกนกแลมาเพราะว่าตัวใหญ่ออกหมด
ปรากฏว่าผลการเลือกตั้งประชาชนไว้วางใจนกแล

ประมาทว่าเป็นนกแลนั้นได้เป็นสอสอ

แล้วครั้งนี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า คนเท่าที่ทราบนะคะ
ก็ไม่เป็นไรเราก็พร้อมที่จะสร้างคนใหม่
นายสมศักดิ์เทพสุธินประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจ
ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐ
เรียกประชุมนัดแรกพร้อมระบุ
ใช้นโยบายพักเป็นจุดขายในการหาเสียง

หนึ่งในคณะกรรมการมั่นใจว่า
พรรคพลังประชารัฐจะสามารถกวาดที่นั่งสสจังหวัดเลย

โดยไม่ต้องกลัวคู่แข่งอย่างพักเพื่อไทย
แต่ยอมรับว่ากลัวใจประชาชน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน